อะส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ต้องบอกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เรื่องอะไรครับ เพราะว่ามันผิดตั้งแต่ต้น
ก็คือไปซื้อหวยนะคะเลขเด็ดงวดที่ผ่านมานี่
เขาบอกว่าดังมากเลยก็คือเลขของแม่น้ำหนึ่ง
เจ้ามือหวยหลายที่เขาไม่รับซื้อครับแต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งเนี่ย
เปิดรับซื้อไม่อั้นเลยนะคะปรากฏว่าออกมาถูกฮะ
นะเลขเด็ดเนี่ยออกเต็มเต็มเป็นยี่สิบล้านเลย
แต่ว่าเขาไม่จ่ายเงินลอยแพร่คนเดินโพย
คราวนี้ทำยังไงล่ะคะเป็นเรื่องเลยค่ะ

เขาดีใจใช่ไหมคะ ยี่สิบล้าน แม่น้ำหนึ่ง อ่า
นี่คือเสียงกรีดร้องต้อนรับเงินยี่สิบล้านดีใจ ครับ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้นะเพราะว่าจริงมันไม่ถูก
มันไม่ถูกกฎหมายตั้งแต่แรก ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ
แต่ว่าก็ฮือฮากันมากสำหรับการออกสลากในงวดนี้นะคะ
เพราะว่าสองเจ็ดเก้าเนี่ยคือเข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง

แบบเต็มเต็มเลยนะคะอย่างที่เท้าความให้ฟังค่ะ
ก็เป็นเลขที่เขาบอกว่ามันมันคนที่ให้เลขเนี่ย

เจ้ามือหวยใต้ดินบางเจ้าไม่ขอไม่รับเลขนี้เลย
นะคะบางเจ้าก็แค่ครึ่งเดียวแต่ว่ามันมีเจ้ามือหวยใต้ดินรายหนึ่งที่กำแพงเพชรเนี่ย
เขาบอกมาเลยรับไม่อั้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะออกซ้ำกับงวดที่แล้ว
แต่ปรากฏว่ามันออกแล้วก็คนก็ถูกรางวัลกับยี่สิบล้านบาทอะ
ปรากฏว่าเจ้ามือรายนี้ก็ไล่ลบรายชื่อคนเดินโพยออกจากกลุ่มไลน์
เฟซบุ๊กปิดโทรศัพท์ปิดบ้านหนีทันทีลอยแพร่เลยนะคะ
คราวนี้จะทำยังไงล่ะฮะ โอ้โห คนเดินโพยรับหน้าสิ
ลูกโพยหวยใต้ดินก็พากันไปรวมตัวค่ะคุณนัทพงศ์ที่บ้านของเจ้ามือหวยราย
คือที่ฉันอ่านข่าวนี้ไม่ค่อยอินไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ครับ
ไม่รู้มันมีขั้นตอนหรือคนเดินโพยอะไรมันเป็นยังไงนะ
เจ้ามือหวยลายนี้ก็บอกว่าคนก็ไปรวมตัวกันที่เอ่อ
บ้านของเจ้ามือหัวรายนี้ที่อำเภอพรานกระต่าย
โพยบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีสองสามีภรรยาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ชื่อใหม่ผู้หญิงชื่อป๊อปนะคะก็มารวมตัวกัน
เพราะว่าทุกคนถูกลูกค้าทวงถามเงินรางวัลถามที่บ้านทวงประจานผ่านโซเชียล
บางคนก็ขู่จะทำร้ายร่างกายถึงขั้นเอาปืนมายิงนะคะ
นายชัยวัดมาน้อยเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ย
งวดนี้ถูกนานจะถูกสักทีแต่ก็ไม่ได้เงิน
อยากให้เจ้ามือหวยเห็นใจคนที่เดินโพย
เพราะว่าถูกกดดันจากคนซื้อหวย
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ พันครับนานๆทีจะถูกเนาะเราก็มี
ผมก็เล่นกับพี่เจ้าเนี่ยครับประจำครับแต่ครั้งเนี้ยผมก็ซื้อ
ผมก็ถูกครับผมก็มีตั้งใจที่จะถูก แล้วพอถูกปุ๊บ
ก็โดนมาโดนโกงแบบนี้ครับโดนโกงไปประมาณ แปดพันครับ
นานนานทีจะถูกเนอะเราก็มีความหวังเราก็ดีใจแหละ
ถูกเรารู้ว่าเราถูกแล้วสักพักเขาก็นั่นแหละครับ
เขาก็หายไปนะครับ นี่แหละค่ะก็ ร้องเรียนหรือแจ้งความได้ไม่เต็มปากนะคะ
เพราะคนที่จะช่วยท่านได้เขาตอบมาแบบนี้เขาบอกว่า
เจ้ามือหวยรายนี้ลักลอบเล่นพนันผ่านทางออนไลน์คนเดินโพยส่วนใหญ่
ก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนตามหาตัวมาดำเนินคดี
ส่วนคนเดินโพยเนี่ยนะคะถ้ามาแจ้งความก็จะถูกจับดำเนินคดีด้วยค่ะ